ส่วนหญิงเดี่ยวอีกคนครับน้องเมรัชนกอินทนนท์ลงสนาม ยี่สิบห้า กรกฎาคม
เจอนักกีฬาจากฮังการีแข่งขันสิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีตามเวลาไทย
ส่วนความหวังในการคว้าเหรียญนะครับของไทยในแบดมินตันคือประเภทคู่ผสม
ก็คือเดชาพลภัวรานุเคราะห์กับทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย
คู่แข่งจากแคนาดาครับที่น้องต้องเจอ เวลา สี่โมงสี่สิบนาทีในวันเดียวกันครับ